ทีนี้มาดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะเรื่องของตำรวจรับสวยเนี่ย
หลายคนเชื่อว่ายังคงมีแต่ดิฉันไม่ได้บอกว่าคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ย
ตำรวจเรียกรับสวยนะคะแต่ว่าคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
เขาตั้งคำถามว่าเล่นอะไรกันทำอะไรกัน
คือลักษณะตำรวจทางหลวงเรียกรถบรรทุกเข้ามา
แล้วเหมือนยื่นอะไรกันนะคะใบสั่งก็ไม่เขียน
เขาก็เลยสงสัยว่าเขาทำอะไรกันเหรอคะคลิปนี้

ก็ใช้วิจารณญาณกันนะคะว่าตำรวจทำอะไร
แต่ว่ามุมหนึ่งก็มีคำชี้แจงจากฝั่งตำรวจออกมาแล้วนะคะ

คลิปนี้เพจแอบส่องเจ้าหน้าที่นำมาโพสต์ไว้
ระบุข้อความบอกว่าวันศุกร์สิบเอ็ดธันวาคม

บริเวณทางลงสะพานปฐุมสองมุ่งหน้าไปบางบัวทอง
โบกรถเรียกจอดยืนพูด คุย นะฮะ
แล้วก็ปล่อยใบสั่งไม่เขียนเขาเล่นอะไรกัน

ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่พันธุ์ตำรวจตรีธนศักดิ์
ปราสาททองสารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกำกับการหนึ่ง

ปกติบริเวณดังกล่าวตำรวจทางหลวงจะไปอำนวยการจราจรอยู่แล้ว

ตำรวจจึงเรียกมาว่ากล่าวตักเตือน
เนื่องจากเห็นว่าเพิ่งทำผิดเป็นครั้งแรกแน่

พันตำรวจตรีพันตำรวจตรีธนศักดิ์บอกว่าถ้าเกิดว่า

เดี๋ยวจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ที่ได้รับรายงานนะครับจาก ในดาบตำรวจคนนั้นนะครับ
ก็คือเป็นการอำนวยการจราจรนะครับบริเวณหน้าโรงเรียนสาธิต
นะครับ กรณีดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่าเป็นช่วงที่รถวิ่งขวานะครับรถบรรทุกไม้พาเลทก็วิ่งขวา
ตำรวจเขาก็เก่งนะจำรถบรรทุกได้ด้วย

ครั้งที่สอง นะ หรอ ค่ะ พันตำรวจตรีธนศักดิ์ยังบอกอีกนะคะว่าช่วงนี้ตำรวจเนี่ยกวดขันจับกุมรถที่ใช้เอกสารปลอม เออ ผ่านบ่อยเหรอฮะ
เช่นพรบหมดอายุหรือใช้ทะเบียนปลอมบางครั้งก็ต้องมีการขอดูเอกสารกันบ้าง
ก็เลยอาจจะทำให้คนถ่ายคลิปหรือคนที่ผ่านไปเห็นพอดีเนี่ย
เขาอาจจะเข้าใจผิดได้ค่ะ